สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ โอ้ยชิสา ได้เวลาประกาศได้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีครับ สวัสดีครับหญิงลี ชิสา
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็มาเจอกันแบบนี้เจอกับผมชนะ
และคุณชิสาที่ไม่ใช่หญิงลีศรีจุมพลนะฮะ ชิสาอธิบุญญาโชค
แต่คุณเหมือนมากเลยเนาะ เหมือนเหมือนใครไหนพูดอีกทีสิคะ
ลองดูซิเหมือนไหม เนี่ยใส่ชุดมาเหลืองเนี่ยผมนึกว่าหญิงลี
เออคล้ายอยู่นะเนี่ย ร่างกายต้องการคาเฟอีน เออ
วันนี้ก็แบบว่ามาแปลกนิดนึงเอาสีสันสดใสมาฝากคุณผู้ชม
อยากจะให้คุณผู้ชมได้สะดุดหูสะดุดตา
อยากให้คุณผู้ชมดูผ่านทางออนไลน์ด้วย
เผื่อว่าใครกำลังเดินทางอยู่แล้วแบบแหมอยากดูเราทางทีวีมันดูไม่ได้
ก็เปิดยูทูปได้นะคะยูทูปไทยรัฐนั่นเองค่ะ
สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้วยเช่นกัน

แล้วก็ส่งข้อความมาแชทพูดคุย
ข้อความของคุณขึ้นหน้าจอตรงนี้สบาย

เรามีกิจกรรมดีให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะ
เรื่องนี้ต้องฝากเตือนกันเพราะมีคนคนหนึ่งเข้ามาฝากเตือนว่าไป
เจอกับหนุ่มปริศนาท่าทางเนี่ยเหมือนจะมาคุกคาม
เรียกได้ว่ามาบ่อยอยู่เหมือนกัน
เธอเองกลัวจะไม่ปลอดภัยเลยนำเรื่องนี้มาฝากเตือนไว้
สุดท้ายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

อยากได้อยากได้อยากได้ข้อความจากคุณผู้ชมฮะ
เอาจริงนะช่วงนี้เหงา อยู่ก็หายไลน์ไม่ตอบ
พออ่านก็ไม่ตอบใจคอก็ไม่ดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยรีบหน่อยนะคะคุณผู้ชม
รีบส่งไลน์มาบอกคุณชนะเขาหน่อย
อย่าให้เขาเหงาหงอยรอคอยเดี๋ยวมันจะแห้งเหี่ยวหัวใจ

คุณผู้ชมฮะเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นการเตือนภัยแล้วกันเนาะ

มีคนคนหนึ่งฮะเขาบอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งคุกคามทางเพศ
มาพูดจาอะไรบางอย่างที่ส่อไปในทางที่ไม่ดี
แล้วไม่ได้มาวันเดียวเรียกได้ว่ามาหลายวันเลยฮะ
ไม่

บ้าไม่เอาไปแล้ว
อยู่มาถามพี่ดูดพี่ดูดไหม เออ

บ้าบอไม่ดูด
โอ้โหอะไรอะอยู่มาพูดอย่างนี้
ผิดกฎหมายนะจะบอกให้โดนฟ้องได้เลยนะ
มีคนคนหนึ่งฮะเธอบอกว่าเธออายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็ไปโพสต์เตือนภัย
เธอบอกว่าเธอเดินอยู่ในซอยเปลี่ยวกลางดึก
แล้วเจอกับผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาเทียบข้าง

เขาบอกว่าวันต่อมาวันรุ่งขึ้นปรากฏว่า
เธอก็เดินทางกลับบ้านตอนกลางคืนคนเดียว

ไอ้ผู้ชายคนนี้ มาดักรอเธอที่เดิมอีกโอ้โห
ค่ะ น่ากลัวแล้วนะแบบนี้
กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตามจุดต่าง
ได้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ได้ด้วย
จริงค่ะ จะได้เอาไปให้คุณตำรวจเขาดูมีหลักฐานมีพยานมีครบหมดทุกอย่าง
ใช่ โอ้โหนี่ถือว่าคุกคามนะ จับติดคุกได้เลยนะ
ใช่แล้วล่ะครับส่วนตัวเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าก็กลัวนะ
จนปัจจุบันตอนนี้ไม่กล้าเดินกลับทางนี้คนเดียวแล้ว ต้องพึ่งพาพี่วินมอเตอร์ไซค์ นี่ไง
ต้องนั่งวินกลับเข้าไปแต่มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะสุดท้ายตัวเธอเองก็ต้องไปเสียเงินค่าวินอีกถูกไหม จากที่เดินกลับเองได้
นี่ก็ไม่กล้าแล้วอะก็คงต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอดส่องดูแลเนาะ
โอ้โหพื้นที่ที่มันเปลี่ยวลิงแบบมืดแบบนี้
ไฟส่องสว่างเพิ่มเติมเพิ่มหน่วยที่แบบว่าจะมาคอยตรวจตรา
ใช่ค่ะนะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยใดก็เสี่ยงอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่เรื่องนี้สิมันน่าชื่นชมน่ายินดีจริง
ว่าที่เจ้าบ่าวจะขอแฟนแต่งงานแต่สภาพเจ้าสาวสิคะไม่พร้อมเท่าไหร่เลยค่ะ

อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณชิสา

พ่อหนุ่มคนนี้ถือช่อดอกไม้ท่อช่อโตมาชื่อว่าคุณเฟิร์สนะคะ
คุณเฟิร์สนี่คือเจ้าสาวคือฝ่ายผู้หญิง
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะคะคือ
เขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของออนไลน์

ในวันเกิดของเขาคือวันที่ยี่สิบตุลาคมนะแต่จริงแล้วเนี่ย
คู่นี้เขาเคยแต่งงานกันมาแล้วเมื่อสี่ปี แต่ว่าพอทำธุรกิจประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นไปเรื่อย
ขอแต่งงานค่ะท่ามกลางเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมารอมากมาย
แต่แต่ฝ่ายผู้หญิงนี่โอ้โหทำไมอะ ทำไมอะ
คงกำลังเมาหลับสบายเลยอะ โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ว่าอย่างนั้นเขาบอกเมาไม่ได้สติอยู่เนี่ยค่ะแต่ว่าฝ่ายผู้ชายตั้งใจแล้วไง
ว่าจะต้องขอแต่งงานให้ได้นะคะก็เลยกลายมาเป็นคลิปแบบนี้
อย่างนี้เลยเหรอ พอพอสวมแหวนเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องพาเข้าบ้านแล้วล่ะ
จะนอนตากลมห่มฟ้าอย่างนี้ไม่ได้อุ้มไปส่วนเพื่อนก็เอาที่นอนเข้าบ้านไปเลยจ้ะ
ในวันที่เขาขอแต่งเนี่ยคงจะมีการจัดงานอะไรยิ่งใหญ่อะเนาะ
ก็เป็นงานลงงานเลี้ยงอะเนาะ

นะ ก็น่าชื่นชมนะคะ
บรรยากาศดีแบบนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นสิ่งที่สาวหลายคนอาจจะรอคอย
รอคอยให้แฟนหนุ่มมาขอแต่งงาน

ใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วเธอคนนี้นะคะก็ฟื้นขึ้นมาได้พูดคุยกัน

สติแล้วเนี่ยแล้วก็มีภาพความน่ารักนะคะของทั้งทั้งคู่ให้เราดูนะ
อย่างที่บอกเขาอยู่กินกันมาแล้วแต่เดี๋ยวจะมีงานแต่งเป็นทางการ

ถูกต้องนะคะเจ้าสาวก็สวยเห็นไหมเจ้าบ่าวก็หล่อด้วยนะ
ผู้ติดตามเนี่ยเป็นล้านนะคุณชิสา

จากเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตั้งใจทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ
ร่ำรวยแต่งงานกันจะแต่งอีกสักกี่ครั้งก็ได้นะ

เออก็ยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูที่สุดในรอบสัปดาห์จริง

ผู้ต้องหาสุดปวดเล่นเอาสถานีตำรวจแห่งนี้

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้ยาวๆกันไปเลยคุณผู้ชม
พูดถึงเรื่องระทึกมันมีให้เราได้ตื่นเต้นกันทุกวัน

ผู้ชายคนนึงเนี่ยคงจะสติไม่ดีหรือยังไง

เสาไฟฟ้าแล้วก็เดินไต่บนสายไฟอะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหเห็นแบบนี้อันตรายนะก็เลยต้องเรียกคนมาช่วยค่ะ
ไม่ใช่กายกรรมเปียงยางจากเมืองจีนนะ

ผู้ก่อเหตุก็เป็นประชาชนคนไทยจริง
แต่เนี่ยเดินไต่ราวแบบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
ชายคนนี้ชื่อนายอาร์ตอายุสามสิบสามปีนะคะ
ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อ

รู้ไหมว่านั่นน่ะสูงจากพื้นประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรเลยนะ

แล้วเหยียบอยู่ตรงนั้นคือสายไฟ
แล้วไปจับสายอะไรก็ไม่รู้เกิดมันลัดวงจรขึ้นมาตายนะคะ

เห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจก็เลยแจ้ง
แจ้งให้ตำรวจช่วยมาดูหน่อยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้ปากซอยติวานนท์สิบอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
อาร์ตเนี่ยไม่ใช่แค่ไปเดินไต่สายไฟเท่านั้น
งัดทำลายอุปกรณ์บนเสาไฟฟ้าเสียหายด้วยนะคะ

คราวนี้พอตำรวจรับแจ้งเหตุมาถึงที่ค่ะ
พยายามเจรจาให้อาร์ตลงมา

แต่อาร์ตเนี่ยโวยวายพูดจาเสียงดัง
เหตุผลอะไรที่อาร์ตต้องโวยวาย
และเหตุผลอะไรที่อาร์ตปีนเสาไฟขึ้นไป
ฟังนายอาร์ตระบายความในใจหน่อยค่ะ นั่งลงขึ้นไปปีนทำไมเราขึ้นไปปีนทำไมเนี่ย ไม่ใช่เขาเขาด่าผมทำไม เออใจเย็นๆเดี๋ยวจัดการให้ เออเดี๋ยวจัดการให้ เราอย่าไปปีนแบบนี้เดี๋ยวไฟ เออ
ดูอาร์ตแบบอึดอัดในใจนะ

ว่าอาร์ตไปโดนใครบ่นใครด่ามาจริง

เข้าใจเลยแต่ดูสายตาเขาดูอึดอัดเครียดแค้นจริง
เรื่องของการพูดจากระทบกระทั่ง
หรือการแสดงกิริยาต่อบุคคลเนี่ยก็คงจะทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ

ตำรวจก็เลยพาในอาร์ตไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองนนทบุรี

ไปค่อยไปค่อยคุยกันตอนนี้ถึงตำรวจแล้วนะ
คนแถวนั้นก็จะได้หายห่วงด้วยว่านายอาร์ตปลอดภัยดี
แต่สิ่งที่ในอาร์ตสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับอุปกรณ์เสาไฟฟ้านั้น
ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงก็ลงพื้นที่ซ่อมแซมแล้ว นะคะ ครับ
ก็ต้องไปดูว่าในอาร์ตเนี่ยมีญาติพี่น้องอีกไหม

แต่ถ้ามีญาติก็อาจจะต้องให้ญาติช่วยดูแลหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายจะปล่อยออกมาอย่างนี้ต่อไหม
หรือว่าจะยังไงพาอาร์ตไปบำบัดก่อนไหม
หรือส่งให้หน่วยงานไหนดูแลจัดการถ้าเขาไม่มีบ้านอยู่จริง
ไม่งั้นเดี๋ยวออกมาก่อเหตุแบบนี้วุ่นวายอีกไง

มาที่เรื่องนี้กันบ้างตำรวจก็ไประงับเหตุเหมือนกัน
เพราะว่าทางผู้ปกครองเนี่ยนะเขาบอกว่าลูกหลานของเขาเนี่ยป่วยเป็นจิตเวท
โวยวายคุ้มคลั่งสุดท้ายตำรวจพามาที่โรงพัก
โอ้โห มาวุ่นวายที่โรงพักเสม็นไปทั่วเลยครับ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับพี่ครับช่วยผมด้วยครับพี่ พี่ครับช่วยผมด้วยครับ พี่ครับ พี่ครับ โอ้โหนี่ไง นั่นคือช่วงที่เกิดเหตุ

หลังจากที่ตำรวจสภขลุงจังหวัดจันทบุรีเขาได้รับแจ้งจากคุณแม่ของหนุ่มรายหนึ่งอายุสักยี่สิบ

บอกให้คุณตำรวจมาช่วยจับลูกที
เพราะลูกน่ะคลั่งโวยวายอารวาส

สุดท้ายตำรวจเลยพามาสงบสติอารมณ์
ที่นี่ฮะที่โรงพักแห่งนี้
และในช่วงที่กำลังจะพาตัวเข้าไปในห้องคุมขัง
บอกไว้ก่อนนะห้องคุมขังลักษณะแบบนี้

และช่วงที่พาเข้าไปในห้องคุมขังนั่นแหละ

ตัวพ่อหนุ่มที่แบบมีอาการผิดปกติทางจิต

ผมไม่อยากเข้าไปช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ตอนที่บอกช่วยด้วยช่วยด้วยครับเนี่ย

เพราะว่าพอนุ่มรายนั้นเล่นทั้งอุจจาระ
และปัสสาวะเรียราดไปทั่วเลย
ดูสิครับปิดจมูกแทบไม่ทัน
ใช่ไม่ใช่แค่พ่อหนุ่มคนนั้นที่สติไม่ดีร้องโวยวายนะ

เหม็นทั่วเลย
โรงพักนี้เรียกว่ากลิ่นคลุ้งไปหมดเลยนะคะ
จริงครับอาจจะเป็นเรื่องตลกนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่คุณตำรวจเขาไม่ตลกด้วยนะฮะ
ก็เลยต้องมายืนประชุมกันตรงนี้ว่าเราจะเอายังไงกันดี
สุดท้ายครับก็เลยต้องย้ายผู้ต้องหาคนนั้น
แล้วก็จับไปสงบสติอารมณ์ที่อื่นก่อน
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นที่อยู่ในห้องคุมขัง
ก็ต้องหาเสื้อผ้ามาปิดจมูกไว้เพราะมันเหม็นจริง
เจ้าหน้าที่นะฮะเขาทำตามยุทธวิธีนะ
จับผู้ต้องหาที่สติไม่ดีออกไปแล้ว

ต้องถูเช็ดถูเช็ดแบบนี้
ไม่ขออธิบายต่อแล้วกันว่าจุดไหนเป็นอะไร
ไปคิดจินตนาการเอาเองนะ
บายมากเลยเนาะแต่ละวันเนี่ยนะ จริงครับโอ้ยเครียดเครียดเครียดเห็น
แล้วเป็นเป็นเป็นอะไรที่สงสารคุณตำรวจจริง โอ้ เห็นใจค่ะนะต้องมาเจอผู้ต้องหาในหลากหลายรูปแบบเนอะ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

สาหัสยังไง ผ่านเรื่องนี้ไปไปดูนาทีชีวิตกันบ้างดีกว่านะคะ ครับ
ใครที่ชอบขายของริมถนนหรือนั่งทานอาหารอยู่ริมถนนคุณต้องระวังให้ดี
เพราะบางทีอาจจะมีรถเนี่ยมาจากไหนไม่รู้ขับมาเฉียวชนแบบเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โหชนแบบนี้เลยเหรอ จริงๆ โอ้โหโอ้โห วินาทีชีวิตเลยคุณชนะดูอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหพุ่งมาเนี่ยคุณป้าที่ยืนขายของอยู่เนี่ยหลบแทบไม่ทัน
เนี่ยแล้วยังมีอีกคนนึงที่อยู่ตรงกลางระหว่างรถกระบะนั่นน่ะ
ถูกรถกระบะเสยไปแล้ว น่าตกใจมากเนี่ยแกก็ลุกขึ้นมาได้นะคะ โอ้โห
นี่ไงแต่ก็น่าจะบาดเจ็บอยู่นะ ก็ต้องตกอกตกใจแล้วก็ต้องมีแผลถลอกปอกเบอร์บ้างแหละ
ตายแล้ว คนในรถก็เปิดประตูออกมาถามไถ่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เออ
แล้วไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุสองท่านนี้นะคะยังมีน้องนักเรียนอะที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นน่ะนะคะ
สะพายกระเป๋ายืนงงเลยว่ะตกใจสิคะคุณ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายของชำของปลีกส่งเทศบาลเมืองอุดรธานีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสี่โมงเย็นค่ะ
แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าทุกคนที่เห็นเนี่ยไม่ได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัส
โอ้ยก็คือทุกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ใช่ ปลอดภัยกันดีปลอดภัยกันดีนะ
ถูกต้องค่ะก็ฝากเป็นอุทาหรณ์แหละ
สำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนหนึ่งคุณต้องต้องเช็ครถให้ดี
จริง รถต้องพร้อม ลาเอ่อล้ออะไหล่ ล้อยางเบรกต้องพร้อม
คือจังหวะแบบนี้เราก็ไม่แน่ใจจริงว่ารถกระบะคันหลังที่พุ่งมาชน

ก็นั่นน่ะสิถึงบอกว่าต้องพร้อมเสมอ

คนก็คือไม่เมาไม่ง่วงต้องมีสติ

อันนี้ก็ย้ำเตือนในเรื่องที่ทุกคนทราบดีนั่นแหละ
แต่เวลาเกิดอุบัติเหตุมันมักเกิดจากความประมาทชั่วคราว
หรือเป็น อุบัติเหตุที่มันไม่คาดคิดนิดเดียว
นิดเดียวนะอย่าคิดว่านิดเดียวมันไม่เป็นอะไรนะ
นั่นน่ะสิคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้ว
ไอ้คำว่านิดเดียวมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ถูกต้องแล้วก็ฝากเตือนสำหรับใครที่

อาจจะต้องหาอะไรมาตั้งเพื่อบ่งบอกว่า

ครับค่ะเรื่องนี้ก็น่ากลัวฮะ

เหมือนกับว่านั่งสังสรรค์คุยกันอยู่อะเนาะ

เฉียวเข้าเรียกได้ว่าอีกนิดเดียว

ขับมาเร็วด้วยนะแล้วเนี่ย

ทั้งสามคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นตกอกตกใจฮะ
พยายามไปดูก่อนได้ว่ารถคันนั้นขับไปไหนแล้ว

แล้วถ้าไม่กลับมารับผิดชอบจะเจอข้อหาอีก

ภาพนี้ถูกเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ

แล้วก็มีข้อความเอาไว้แบบวัยรุ่นวัยรุ่น
เกือบแล้วนะเกือบแล้ว
นั่งจิบเพลินน่ะเนาะ เนี่ย ค่ะ

ไม่ขออ่านเต็มแล้วกันเนาะเนี่ยฮะ
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็บอกเลยว่าเกือบขิด

เนี่ยฮะเรื่องราวของอุบัติเหตุมันมาแบบนี้จริงนะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะระมัดระวังกันหน่อยเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะฮะ
อย่าขับเร็วเลยที่สำคัญมองทางให้ดี
ค่ะ มันเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นมาบางทีโอ้โหเรามานึกเสียใจทีหลัง

เอาย้ำเตือนกันตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ
ส่วนใครที่ขับรถแล้วจำเป็นจะต้องขนของขนสัมภาระต่างๆเนี่ย
คุณต้องเช็คให้ดีว่าของที่คุณขนมาเนี่ยมัดแน่นดีหรือยัง
ถ้าหากมัดยังไม่แน่นดีแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย

คู่กรณีเขาก็จะได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
โอ้ชัดเลยค่ะ
ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับกล้องที่บันทึกไว้

โอ้โหคุณคะเหล็กค่ะ

ยาวหนักอะ
ที่รถเขาบรรทุกมาเนี่ยมันพุ่งไหลขึ้นมา

รถคันที่ขนมามันเบรกกระทันหันแล้วมั้ง

ให้เหล็กอะพุ่งมาแบบเนี้ย โอ้โหเนี่ยค่ะแล้วทำให้กระจกรถเนี่ยนะคะ
แตกเลยค่ะคุณเฟซบุ๊คเฮียขับรถนำคลิปมาโพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกซีนนี้มีแต่ในหนัง
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงบนถนนสายหนึ่งนะคะมีรถเล็ก
รถใหญ่สัญจรไปมามากมายแต่ว่าโอ้ย
ดันมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ระมัดระวังให้ดีนะคะเรื่องของการบรรทุกของต่าง
เฉพาะของหนักอย่างเช่นเสาไฟเสาปูนท่อ
ท่อ พี วี ซี อะไรต่างๆโดยเฉพาะคนที่กำลังเป็นคนรับเหมาก่อสร้าง
เอาจริงแล้วก็เคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะเรื่องของไอ้แท่งเหล็กเนี้ย
เสาเหล็กลักษณะแบบเนี้ย ค่ะ การขนย้ายเนี่ยเอาจริงผมว่า
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นเคยเจอ ที่แบบว่าไว้บนรถกระบะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
คือจะเอียงบ้างจะตรงบ้างเอียงหน้าเอียงหลัง
คือคนที่เขาขนมาผมก็เข้าใจเขาแหละเขาก็มั่นใจว่าเขามัดมาดีแล้ว
แต่คนที่ขับรถตามหรือขับรถนำ ก็ไม่สบายใจหรอกครับ เออ
เพราะไม่รู้มันจะไหลมาข้างหน้าไหลมาข้างหลัง ถูกต้อง
เนี่ยก็เลยอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลให้คุณผู้ชมสำหรับใครที่จำเป็นจะต้องขนของจริงแบบนี้นะคะ
ถ้าหากว่าคุณเป็นรถกระบะหรือว่ารถบรรทุกนะคะความสูงที่ขนเนี่ยนะคะ
จะต้องไม่เกินสามเมตรก็คือเลยจากหลังคารถไปได้หน่อยหนึ่งครับ
ส่วนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยยื่นออกไปได้ไม่เกิน สองจุดห้า เมตร อืม
ส่วนขนาดความกว้างเนี่ยต้องขนาดเท่าตัวรถนะ
คุณจะยื่นขวางออกไปอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันจะทำให้กีดขวางจราจร
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันจะปลอดภัยไหมกับไอ้กฎแบบนี้ที่ออกมา

เป็นไปได้มันควรอยู่ในกล่องหรือในคอนเทนเนอร์อะไรที่มันแบบมิดชิด
มิดชิดอะไรแบบนั้นมันจะได้ไม่ไหลออกมา
ถ้าทำได้อย่างนั้นดีเลยนะคะก็เลยต้องมาเตือนกันแบบนี้แหละ
ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ พักเรื่องเครียด
หาของอร่อยกินกันดีกว่า สาคูนี่ผมชอบ ดีเลยค่ะ
ที่สำคัญถ้าให้ผักมาแบบแน่นเต็มคาราเบล
รักเลยร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามใน

ว้าว อุ้ยอยู่ไหนคะเนี่ย แบบนี้แหละชอบเลย
ร้านนี้ครับร้านนี้สาคูไส้หมูข้าวเกลียบปากหม้อ
ร้านลุงกับป้าซอยห้าอยู่ที่ตลาดนัดหน้า
หมู่บ้านเศรษฐกิจติดถนนเพชรเกษมกรุงเทพนี่แหละครับ ค่ะ
เขาบอกว่ามีทั้งสาคูเนอะข้าวเกลียบปากหม้อนะ อืม
วิธีการทำเขาคลาสสิก นี่เลย
เขาเกียบนะเขาเกียบนะเกียบปากหม้อนะ

ดิฉันชอบมากแป้งมันนิ่มอะ

กะทิ เออ
โอ้โหเห็นแล้วแบบคอเลสเตอร์แล้วแทบ
แล้วไส้อะไส้เค็มหวานอะอร่อย
นี่เขามีแป้งแบบส่วนผสมแบบอัญชงอันชันด้วยนะ
สีสันก็จะชวนน่ารับประทานแบบนี้

นี่เลยผักกาดเขียวแล้วก็พริกขี้หนู

แล้วนี่ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทราคาก็ไม่แพงด้วย
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะถ้าให้อะไรมาเพิ่มอีก
ผมจะรักมากนั่นก็คือ ผักชี คือ

ให้มาเป็นต้นนะผักชีนะได้ฮะ
ถ้าจะให้ผมนะขอเป็นต้นเอารากด้วยค่ะ
เอาแบบมีราก แล้วคุณจะกินรากแล้วเอาต้นทิ้ง เอามีราก
ผมหั่นลากเลยเดี๋ยวไปต้มต่อจะได้หอม
เออเห็นไหม
ของกินบ้านเรานี่มันมีเอกลักษณ์
แล้วมันก็คือกินคู่กันเป็นแบบเซตนะคะ
ร้านนี้น่าสนใจมีโอกาสไปกัน

อยู่ตลาดนัดหมู่บ้านเศรษฐกิจราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
อย่างที่บอกไปเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สิบสี่นาฬิกาจนถึงสิบเก้านาฬิกาบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ขอขอบคุณคุณมาทาโกที่ไปรีวิวให้ด้วยนะครับ
อ่าได้เวลาที่เราจะตามพี่ดาวไปเที่ยวชุมชนแล้วล่ะค่ะ
คือเมื่อวานนี้เราได้เห็นแล้วแหละกระบวนการไปทำดอกไม้จากต้นสโหน่นะ
แต่วันนี้เรายังมีกระบวนการต่อเนื่อง
ว่าจะทำออกมาเป็นดอกไม้สวยได้ยังไงนะคะ
และความสนุกสนานในการทำดอกไม้ครั้งนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวติดตามพี่ดาวไปพร้อมกันในช่วงชุมชนต้องแชร์
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง

ขอไปดูใกล้ๆหน่อยนะ ไม่แน่ใจ

แวบๆแวบๆอ้าวอ้าว
นี่ไงเจอแล้วพี่จินตนาสวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
แม่หนูไปเรียนรู้ขั้นตอนมาควัน
ปอกย้อมสีมาแล้วเรียบร้อย
วันนี้อยากจะมาทำดอกไม้
ที่มีดอกเดียวในโลกที่ใครก็ไม่เคยเห็น

รั้วกั้นนี่ทำไมไม่เปิดประตูเข้าไปคุยกันครับ

เปิดได้แหมก็เรื่องคุยเยอะไง
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่จินตนาค่ะ

ไม่มีค่ะ มีดอกนี่เลยค่ะ
โอ้โห หลายดอกเลยอะหนูก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้าง
แต่เห็นชัดนี่ก็กุหลาบหนูย้อมมา
พี่เขาบอกว่าให้หนูมาทำดอกกุหลาบ

ยากค่ะ งั้นวันนี้หนูทำดอกกุหลาบ

มาได้เวลาทำดอกไม้กันแล้ว
ว่าแต่พี่จินตนาจะให้ใครสอนหนูทำดอกไม้คะ

สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
อันนี้ก็คือมือหนึ่งของกุหลาบค่ะ

พี่ก็จับมันขยุ่มเข้ามาอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บิดปลาย แล้วก็กางออกค่ะ

พี่กุ้งมันมันมันไม่เหมือนดอกกุหลาบมันเหมือน

มัดเลยนะ โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
พร้อมแล้วที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะสำหรับดอกไม้เอาไปรวมกับคนอื่นเลยอุ๊ย

พี่ว่าพี่ขอแยกไว้ก่อนหน่อยนึงนะ
ลูกค้าไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่

ถ้าเขาสั่งแบบนี้มาพี่ผลิตไม่ทันเลยนะ
เพราะแบบนี้พี่ทำไม่ค่อยเป็น
จากดอกกุหลาบแสนสวยมาเป็นดอกลา
สวัสดีค่ะ ขอเรียนทำดอก
เฮียวีล่าด้วยนะคะ คุณป้าชื่ออะไรคะแนะ

ข่าวเขาเงียบหายไป สองสาม ปีเลยนะ
หนูก็คิดว่าไปได้ดีนะ

อย่างแรกเขาเรียกว่าอะไรคะการทำแบบนี้
เนื้อสโหน่เอามาปั้น
โอ้โหคุณผู้ชมต้องปั้นจากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้
ต้องให้ได้ประมาณเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเซนนะคะ
นี่ได้แล้วเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเซนนะ จ้า

อะหนูดูก่อน เสียนไปถึงไหนคะเนี่ยหนูหนูง

เอาเอาเอาถึงไหนเอาครึ่งหนึ่งเนาะ
ดอกเยบิล่านี่มีหลายขนาดไหมคะคุณป้า

งั้นหนูเอาคณะหมูกรอบ

คุณผู้ชมหลังจากที่เป็นแบบนี้เสร็จหมดเรียบร้อย

ไม้ดึงดอกเบนเยลล่า
พอดึงรัดแล้วเขาก็จะบานออกเป็นแบบนี้เลยอะ

คิดว่าหนูทำได้ไหม นี่ ได้จ้ะ
ดึงให้เต็มแรง ขาขาดแล้วขาดแล้ว
นิ้วนิ้วขาดแล้วนิ้วขาดแล้ว

เห็นไหมดอกเยลบิล่าฝีมือดาวสวยอยู่นะใช้ได้อยู่นะ
ดอกเยบีร่า ดอกกุหลาบ ดอกมะลิอื่นๆ มีดอกลิลลี่ด้วยนะ

แต่ว่าวันนี้ทักษะที่ได้ไปต้องขอบคุณเจ้าแม่ของที่นี่ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแหมสอนซะทำสวยเลย
ทำสวยไหมทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะคะ
หนูทำสวยนะ อันนี้ฝีมือหนูนะแม่

เชิญเลยค่ะจัดสวยก็เชิญมาจัดช่อเลยค่ะ
สีขาวด้วยละกันสีขาวน้อยแล้วว่ะ

เป็นยังไงคะรับคำท้าเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจัดเสร็จแล้วต้องไปถามคณะกรรมการว่า ได้ไหมฝีมือเนี่ยผ่านเปล่า
จัดเสร็จแล้วค่ะ ได้เวลามาถามกรรมการแล้ว ช่อนี้ สวยไหม ถ้าสวยยกมือขึ้น
เฮ้ อ้าวสวยสรุปว่าสวย

ค่ะ นี่ค่ะ รับไปเลยค่ะ นี่เหรอคะรางวัล
ค่ะ ขอบคุณพี่จินตนานะคะ ค่ะ
งานทำดอกไม้จากต้นสโนไม่ธรรมดานะ มีรายได้สองทางด้วยกันค่ะ
ขายในประเทศและส่งออกต่างประเทศ
ปีละหนึ่งล้านบาท
สร้างรายได้ดีมากๆเลยนะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

วันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะ
ตี้อะใช้ใช้ไหมเอาไหม
ไม่น่าจะใช้เดี๋ยวหนูเอาไปฝากพี่โจดีกว่า อ๋อ

ได้ใช้ เอาไปเลยสิ เนี่ยคุณคุณจะได้ใช้เร็วๆนี้นะ ไป
และนี่ก็คือช่อดอกไม้แจกันดอกไม้ที่ทำจากดอกสโหน่ค่ะ

ดอกไม้เขาสวยวิธีการอะไรดีหมดทุกอย่าง

โปรดิวเซอร์โจโจ้นี่เอาใหญ่แล้วนะ
ไม่ธรรมดาโปรดิวเซอร์โจโจ้
อยากจะปรากฏตัวเขาต้องทำงาน

ก็ต้องทำเป็นเบื้องหน้าด้วย
วันต่อไปเดี๋ยวเจอกันโปรดิวเซอร์โจโจ้
เออแต่ขอพูดนิดนึงนี่

พี่ดาวแอบกระซิบมาบอกว่าหลักร้อยเท่านั้นเอง

ไม่แพงเลยจริงนะคะ

ใครอยากไปสั่งซื้อไปดูผลงานก็คือไปได้
แล้วก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานเกษตรอำเภอบางปะอินด้วยนะคะ
ที่มาส่งเสริมต่อยอดอาชีพดีแบบนี้

ติดตามกับคุณดาวสุภาษาแบบนี้ในชุมชนต้องแชร์นะฮะ

เดี๋ยวจะไปดูรายการนี้บ้างเศรษฐีป้ายแดง

ในการที่จะพลิกชีวิตให้กลายเป็นเศรษฐีกับร้านอาหารที่ว่าดังมาก

เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้จะพาไปเปิดตำนานความอร่อยเสี่ยวหลงเป่า
อันเลื่องชื่อของร้านน้ำเต้าหู้ยงเหอ
เปิดมานานตั้งยี่สิบสี่ปีแล้วนะคุณชิสาดูดิ
โอ้โหคนเยอะเลย
แล้วเขาบอกว่าขายเสี่ยวหลงเปาวันหนึ่งอะ เป็นพัน พันหกร้อยลูกกันเลยทีเดียว เท่าไหร่ โอ้โห ขายดี
เขาบอกว่าทำเองหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแป้งที่ใช้ห่อ
รวมไปถึงสูตรที่เอามาทำเป็นไส้ของเสี่ยวหลงเป่า
ที่เด็ดของเสี่ยวหลงเปล่าคืออะไร น้ำนี่นี่นี่นี่นี่น้ำซุปที่อยู่ในเสี่ยวหลงเปานั่นน่ะ คือ ค่ะ
มันจะต้อง ไหลเยิ้มสดชื่นเวลา ทาน เวลา กินต้องทำอย่างนี้สูดน้ำมันข้างในก่อนแล้วค่อยเคี้ยวกิน เออ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากเมนูเสี่ยวหลงเปาแล้วนะยังมีอย่างอื่นอีกบะหมี่เนื้อแพะตุ๋นน้ำแดง อืม
ฟังชื่อก็หนักกินแล้วนะ นี่ดูดู
ดูดู น่ากิน แล้วยังมีไก่สามแก้ว โอ้โหเนื้อแพะเหรอคะ
แล้วก็ น้ำเต้าหู้เมนูหลักเขา
อะแต่อย่างนี้ครับกว่าร้านนี้จะดังได้นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานี่
ไปถามพี่สุเจ้าของร้านแต่ก่อนดิ้นรนนะ
เรียกได้ว่าฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายจนมีวันนี้ได้
ทำได้อย่างไรต้องติดตามครับ
คนแน่นคนรุมค่ะกับร้านขาหมูแม่ลำไย
เนี่ยเขาขายกันบนท้ายรถกระบะแบบนี้เลยนะ
แต่ร้านนี้มีสูตรลับขายมานานกว่าสี่สิบปีค่ะ
ขาหมูชิ้นโตมีทั้งคากิขาหมูไส้หมูนะ
เรียกว่าชวนให้ต้องแวะชิมจริงนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วคุณเชื่อไหมว่าเขาขายดีมากนะ
วันวันหนึ่งเนี่ยขายได้ถึงแปดสิบถึงร้อยกิโลกรัม
และวันนี้ค่ะแม่ลำไยจะมาเผยสูตรลับนั่นก็คือ
การเอาขาหมูลงไปทอดในหม้อน้ำมันก่อน
มันจะได้ทำให้ขาหมูเนี่ยมีหนังที่นุ่มสวย
แล้วก็จะเอาหมูเนี่ยไปตุ๋นต่อไป
รวมไปถึงยังมีเคล็ดลับอีกหลายขั้นตอน
ที่วันนี้แม่ลำไยจะมาบอกแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ

จะต้องย้ำกันอย่างนี้ว่าแม่ลำไยเนี่ย
ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาเยอะมากมาย
เส้นทางชีวิตของแม่ลำไยจะต้องเผชิญกับอะไรอีกบ้างนั้น
ต้องคอยติดตามกันให้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
เย็นนี้ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
บอกเลยว่า ดู ก่อน รวย ก่อนดู ก่อนรวยก่อน
ขาหมูไม่ได้ทำง่าย จริง
ต้องผ่านอย่างน้อยสามกรรมวิธี
ต้ม ทอด แล้วตุ๋นครับ ค่ะ อืม
นี่แหละกว่าจะมาเป็นขาหมูอร่อยนะคะ
เขาทำยังไงบ้างติดตามกันให้ได้ค่ะ

เดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของน้องหนู
ที่ต้องเคลื่อนย้ายเจ้าถิ่นที่กำลังนอนเช็คอิน

ติดตามในสบัดข่าวเด็ก

ช่วยกันยกออกจากหนามบอล
เด็กเขาจะเล่นบอลเขาจะเตะบอล
เนี่ยก็ต้องช่วยกันอย่างนี้

มันไม่ไปกลัวโดนมันกัด
ก็เลยอุ้มอุ้มแล้วมันชอบมันไม่กัด

โตมาก็เล่นนะมีเวลาก็จะไปเล่นที่สนาม
แต่ถ้าไม่มีเวลา โทรไปเล่นนะ คุณก็

ขอบคุณภาพนี้จากคุณนิสาลักษณ์หนองสูงครับ

เขาไปเที่ยวสวนสัตว์แต่ต้องไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

ไอ้ดู หัวหายแล้ว
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแอบกลัวแทนคุณแม่เลยนะว่า
เจ้าเสือตัวนี้เจ้าสิงโตตัวนี้
มันจะงับหัวน้องไปหรือเปล่า

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูให้ดีมันมีกระจกกั้นอยู่ มีกระจกนะ
ไม่อันตรายค่ะปลอดภัยนะ
ใจคอไม่ดี หายใจใจหายใจคว่ำขอบคุณด้วยแล้วกันติ๊กต๊อกนี้ฮาไปดูคลิปฮากันต่อได้ค่ะ
ก็ถูกใจที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันก็ขอบคุณเอาไว้ด้วยนะคะ
ดังนั้นก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปความน่ารักของน้องร้องเพลงเพราะแค่ไหนรอชมค่ะ

กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์